ก็มีหลายโครงการที่จะเกิดขึ้นที่จะนำมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยอย่างยั่งยืนนะครับ
จะมีความเสี่ยงแล้วก็เป็นงานที่หนักแต่ทางผู้บริหารของเซนต์ก็มองแล้วว่าหากทุกฝ่าย
ร่วมมือกันฟุตบอลไทยจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จตามแนวทางที่เซนต์วางไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เราไม่ได้ประเมินมูลค่าบนสิ่งที่มันเป็นอยู่
คือถ้าเราประเมินมูลค่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่

หรือไม่ก็คงจะลงไปเรื่อยๆ

ต้นนี้สูงใหญ่มากเลย มันควรราคาเท่านี้
แต่ผมตั้งใจว่าผมจะซื้อมันมาปลูกไว้เฉย

อาจจะถ้าผมเข้าใจว่า

แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะรดน้ำ
ผมจะใส่ปุ๋ยผมจะพรวนดิน

มีไฟมาสาดแสงให้มันดูสวยงามมากขึ้น

มันก็เป็นการสร้างมูลค่า ก็อันนี้แล้วแต่ผมต้องบอกว่ามันแล้วแต่แล้วแล้วแต่มุมมอง คุณผู้ชมสาม
มารถติดตามบทสัมภาษณ์ของคุณเอวรวุฒิเจนธนกุล ถึงการเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยของเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ฉบับเต็มได้ที่เพจไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ YouTube ของทาง